ก่อนจะพูดถึงข่าวนี้อยากถามทั้งสองท่านก่อนว่าเคยไปเที่ยวแพร่กับน่านมาแล้วหรือยัง

ใช่แต่ว่าวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นแนวทางหรือว่าวิถีท่องเที่ยวแพร่น่านแบบแนวใหม่
อาจจะไม่เคยสัมผัสหรือว่าเป็นสถานที่แนวใหม่ที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกัน
เพื่อจะไปสัมผัสวิถีชีวิตล้านนาดั้งเดิมนะคะ
จากนี้ใครชอบบรรยากาศชิลชอบสัมผัสธรรมชาติ
แน่นอนว่ายังคงมีให้ได้เที่ยวทั้งสองจังหวัดเลยทีเดียว
ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ ขบวนแห่ย้อนยุคล้านนาจำลอง ขบวนช้
เจ้าหลวงเมืองแพร่ ชาวเมืองแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย ชุดหม้อห้อม และการแสดงพื้นเมือง ทั้งอ่อนช้อยสวยงามและน่าตื่นเต้น รวมอยู่ในขบวนแห่ที่งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุง
วง ประเพณีนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ องค์พระธาตุช่อแฮเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์
เป็นโบราณสถานคู่บ้านคู่เมืองแพร่มาเป็นเวลานาน
ประเพณีนี้จึงนับเป็นงานบุญใหญ่แห่งปีของชาวแพร่
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ให้ความสนใจมาเข้าชมความงดงามตระการตา

สถานีต่อไปแวะไปทำกิจกรรมระบายสีผ้าทอมือ
ที่ร้านบายสีอำเภอเมืองแพร่กันค่ะ
ที่นี่เปิดสอนเวิร์คชอปลงสีน้ำย้อมเย็น

คิดราคาตามขนาดผ้าที่เราซื้อมาทำค่ะ
มีตั้งแต่ สามร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท
ส่วนนักเรียนนักศึกษาเวิร์กช็อปฟรีค่ะ
พิพิธภัณฑ์บ้านเทพรวบรวมของใช้เก่าแก่
ถ้วยชามหายโต๊ะเก้าอี้ของเจ้าขุนมูลนายในอดีต

พร้อมเปิดเป็นโฮมสเตย์บ้านไม้สัก

ราคาห้องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืนค่ะ
ชมวิถีแพร่วิถีช่อแฮกันแล้ว
ไปต่อที่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดน่านกันค่ะ
ชมพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณ ร้านฝ้ายเงิน

ที่นี่ขายผ้าสิ้นผ้าไหมทอมือฝีมือชาวบ้าน
และจัดเก็บบรรดาผ้าสิ้นผ้าโบราณเก่าแก่
ให้เราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ผมเริ่มสะสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะ
ก็คือไปเสาะหาตามหมู่บ้าน
เริ่มจากที่ตัวเองอยู่ก่อนคือจังหวัดน่านนะครับ
แล้วก็ไปถามตามบ้านคนแก่ว่า
มีผ้าโบราณมีผ้าสิ้นโบราณมีเสื้อเก่าๆอยู่ไหมเนี่ย

แล้วก็ว่ามันเป็นของที่มันมีคุณค่านะ

แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเก็บเข้ามาเรื่อยๆจาก
เริ่มจากในจังหวัดก็ข้ามไปสู่จังหวัดอื่นบ้าง
แล้วก็หลังจากนั้นก็ข้ามไปสู่ประเทศอื่น

ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นผ้ายันโบราณค่ะ
สมัยก่อนใช้ในพิธีกรรมก่อนออกรบ
ตามความเชื่อว่าจะตีรันฟันแทงไม่เข้า

เป็นผ้าสิ้นทอของสะสมที่มาจากแต่ละยุคต่างกันออกไปค่ะ

เป็นผ้าสิ้นทอลายที่หายากค่ะ

และมีต้นฉบับการทอมาจากอุดมชัยที่ลาวนะคะ
นอกจากนี้ผ้าซิ่นแต่ละผืนจะเห็นได้ว่า

ตามยุคสมัยที่ผ้านั้นถูกทอขึ้นค่ะ

แนะนำไปเช็คอินร้านกาแฟบ้านไทยลื้อ

จุดเด่นของร้านนี้คือการตกแต่งทางเดิน
ด้วยผ้าทอไทยลื้อพันไม้ไผ่ตลอดแนวทางเดิน
ได้จิบกาแฟชมวิวทุ่งนาเขียวขจี

ได้แชร์ภาพคู่กับดอกเสี้ยนฝรั่ง
สีชมพูสวยบานเต็มทุ่งเลยค่ะ
ใครวางแผนจะไปแอวเหนือช่วงนี้

รับรองว่าม่วนอกม่วนใจหลายเจ้า
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน